กับสกีเป็นไงบ้างคะ ค่ะ
มากก็มันกลายเป็น habit ไปแล้วอะเหมือนแบบเราไปปีที่แล้วปีนี้เราก็อยากไปอีกแล้วก็คงมีปีหน้าอีก เป็นทริปประจำปีอะไรอย่างเงี้ย อะไรประมาณนั้นค่ะก็คือไป
ทางแกน เล่นสกีอย่างเดียวเลย เล่นสโนว์บอร์ด
เป็นสายสโนว์บอร์ดเท่ เห็นเขาบอก advance แล้วด้วยตอนนี้คือเล่น

แต่เราก็ใส่สนับสนับทุกสนับเลยค่ะสนับเข่าสนับก้นอะไรอย่างเงี้ยใส่หมดค่ะ กลับมาก็ฉลอง birthday
ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน คือยังไงรู้ทัน มันก็รู้ทันนะเนาะ เออมันก็หวานทุกปีอะเนาะ
คะปกติ นี่คือเราก็รอเขาเลยไหมคะ ก็รอแต่
บายที่สนามบินอะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวคืนนี้เจอกันละกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็รู้อยู่แล้วว่าเออเดี๋ยวเขาก็มา แล้วเซอร์ไพรส์อะไรจากเขา
เป็นของขวัญนะคะที่ส่งมา รูปป่าใหญ่แบบใหญ่มากๆค่ะ ก็แบบตกใจ หลายคนอยากเห็นไม่ลงรูปเลยอะของขวัญนะลูกป่า
ก็แบบอุ๊ยรูปป่านี้สวยมากอะไรอย่างเงี้ยก็แค่เกินแบบซื้อมาให้อะไรเงี้ยก็ดีใจ
ใจเรา ก็ถูกใจ ปลื้มกัน แต่หลังจากไปดินเนอร์กันคืนนั้นเป็นยังไง ค่ะก็ไปกินกับเพื่อนๆด้วยค่ะ อืมมี

ไม่มีค่ะไม่มีอะไรพิเศษจริงๆนี่ก็
มีแล้วค่ะไปเที่ยวนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรค่ะ

ออกกำลังกายก็ต้องไงคะ เรื่องแต่งงานนะ เหมือนหลายคน
เรื่องแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย ยังยังค่ะทำงานก่อน
คือเรื่องอนาคตอะไรขนาด

โอเคค่ะ โอเคหมดแล้วนะคะ

ต้องเรียนรู้กัน